เอาเอาเอาเอา

ทำหน้าบึ้งตึ
โอ้โห เมากันลืม
ยิ่งกว่าวงในก็วงนอกนี่แหละค่ะ

จ๊ะแจ๊คมีปัญหาหัวใจกัน
เหตุเพราะจ๊ะนั้นนอกใจ

ก็ดูโงเห้งหน้าเฮียแจ็คเขาก่อนสิคะ

ไม่รับแขกตกลงยังไงเฮีย

กูเดินขึ้นมาไล่กูเฉย

ในฝันในฝัน เมื่อคืนมึงทิ้งกู กูตามตื้อมึงมึงทิ้ง

มึงก็ทิ้งกู นี่ ในฝัน

เฮียแจ๊คจ๋าโมโหโกรธาซะชุดใหญ่

ที่แท้ก็แค่ฝันไปเท่านั้นเอง